ไปดูต่อติ๊กต๊อกของคุณตานดอทโชนี่นะคะ
เขามีไอเดียตกแต่งรัวบ้านเก๋จริงเลยค่ะ
อ้าวให้ดู
ฝาขวดน้ำเหรอถูกต้องแล้วค่ะน้องใบตอง
ฝาขวดน้ำหลากสีสันเอามาตกแต่งรั้วบ้าน
เห็นแล้วก็สะดุดตาแปลกเก๋ไก่มินิมอลเบาคุณผู้ชมค่ะ
ไอเดียนี้คุณตานเจ้าของคลิปบอกว่าได้มาจากคุณลุงนะคะ
เป็นคนที่ชอบเอาขวดน้ำไปขายแล้วเก็บฝาขวดน้ำกลับมาติดรั้วบ้าน
ตอนแรกเนี่ยนะคะจะเป็นแบบใบมีดไขว้กัน
แล้วคุณลุงก็จะเอาขวดน้ำ ฝาขวดน้ำเนี่ยนะ มาเสียบ ตามใบมีด นะคะ อยู่ในหมวด ของ ตกแต่ง บ้านได้จึง พิจารณา
ทำไปเรื่อยแบบนี้ค่ะเพื่ออะไร
หนึ่งก็คือกันขโมยสองบางทีกันนกได้
หรืออะไรที่มันจะมาเกาะตรงรั้วบ้านไง

คุณตานบอกอีกว่านี่เป็นความสุขของคุณลุงนะคะ
ที่ได้นำวัสดุมาใช้ให้เกิดประโยชน์
แล้วยังเป็นความแปลกใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นด้วยนะคะ
อะใครได้ไอเดียแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเออ
ฝาขวดน้ำจะทิ้งคว่างก็เสียดาย
เอามาทำประโยชน์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ
มันก็สวยดีนะมันก็ดีกว่าเอาไอ้ขวดแก้วมาทุบให้เป็นปากฉลาม
มันก็เป็นการทำประโยชน์ในลักษณะที่ต่างกัน
ขวดแก้วก็ดีแบบนี้ก็ดีอีกแบบหนึ่งเพราะได้สีสันสวยงาม
แล้วก็ไม่ต้องทิ้งขยะพลาสติกไปด้วย เนาะ คุณลุงน่ารักเนอะไอเดียดีไอเดียดีลองนำไปปรับใช้กันดูได้นะจ๊ะ